ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เมื่อช่วงที่แล้ว หมูขั้นเทพของเราได้นำสวดพระคาถาบูชาพระสุนทรีวาณีกันไปแล้ว
วันนี้มีโอกาสดีได้เข้ากราบนมัสการท่านเจ้าอาวาส
และในการนี้ท่านเจ้าอาวาสยังได้เปิดตำหนักเดิม
เพื่อให้พวกเราชาวมูไนท์ได้ชมภาพแห่งประวัติศาสตร์
ที่ถือเป็นสุดยอดไฮไลท์ในวันนี้ด้วยครับ เออ
เรียนให้ทราบนะครับว่าในกุฏินี้เป็น
เคยเป็นพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช

และขณะนี้หลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ท่านกำลังมีการบูรณะให้เป็นพิพิธภัณฑ์

คือหลวงพ่อดำอันศักดิ์สิทธิ์ที่มี
ที่มีฐานเป็นเทวดานพเคราะห์
แล้วหลวงพ่อสมเด็จสังฆราชแพรศรัทธา
เคารพนับถือพระปฏิมาองค์นี้
เป็นพระบูชาประจำพระองค์ในสมัยนั้น

ให้ให้พระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตร ถวาย

แต่นี่เมื่อไปถึงวัดไตรมิตรก็ไปเห็นว่า
เอ๊ะมันมีก้อนเป็นปูนโบกไว้ก้อนใหญ่
ท่านก็บอกว่าเอ๊ะในนี่นี่มีของดี
พระเดชพระคุณจะเอาก้อนหินเนี่ยไปทำไมก้อนก้อนปูนเนี่ย

บอกมีของดีอยู่ในนั้น
เอาถ้าพระเดชพระคุณอยากได้ก็ ก็
ก็ไม่เป็นไรจะไปถวายที่วัด
ก็ทราบเล่ากันมาว่าพอถึงที่วัดสุทัศน์ก็

เป็นแบบมีใบสีบวงสรวงนิดหน่อยบูชา
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุบ

แล้วเดิมทีเดียวอยู่ที่วัดไตรมิตร อยู่ไตรมิตร
ทุบแล้วมาเป็นองค์นี้เลย โอ้ ใช่
หลวงพี่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่วิหารพระเศรษฐมุนี
คือองค์ต้นองค์ต้นแบบที่วาดครั้งแรก
อันนี้คือภาพพระสุนทรีวาณี
นี่คือที่เก็บเอานี่เป็นภาพตั้งแต่โบราณเลยเหรอ

เคยได้ถวายให้ไปเป็นที่บูชาศักระ
ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ห้าตามตำนาน

โอ้นี่นี่สำคัญมากนะนี่ดั้งเดิมเลย ความหมาย
ความหมายหมายถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า

ก็จะทำให้จิตใจเราเนี่ยโล่งปลอดโปร่งสบาย

พระคาถาพระสุนทรีวาณี
หากได้บูชาสักการะกล่าว

จะทำให้มนุษย์ผู้มีความเขลาหรือมีอวิชชา
กลับมาเป็นกุศลในดวงจิตมีความปิติสุขในดวงใจ
คิดเป็นกุศลและศรัทธาใช่ไหมครับ โอ้สาธุครับ โอ้ได้เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้ ใช่ใช่ใช่ถูก เกิดปิติเกิดปิติ
วันนี้เรียกได้ว่าเราได้หลักคำธรรมะบางสิ่งบางอย่าง
จากพระคุณเจ้าแล้วเราได้ได้เห็นเรียกว่าเป็นพระพุทธรูป
รวมไปถึงรูปภาพที่เขาเรียกว่ามีที่มาที่ไปยาวนานเหลือเกิน
วันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ อ๋อ
หลังจากกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสแล้ว
อาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพของเรา มีข่าวดีมาบอกครับ
กับหนังสือฟันธงดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ

เราต้องไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต
จงทำบุญให้เปรียบเสมือนหนึ่งของลมหายใจ
ผมจะให้กำลังใจคนตามหลักสถิติ
จึงเขียนหนังสือฟันทงดวงชะตา สิบสอง ราศีปี
หกสิบเอ็ด หนังสือเล่มนี้นะครับปีนี้ผมเอาครูโหร
พัฒนาพัฒนสิริท่านเป็นครูโหนผม

ผมเขียนจากประสบการณ์เป็นโหนอาชีพมา ยี่สิบห้า ปี
หวังว่าจะมีแนวทางดีที่บอกกล่าวให้ท่านได้ทราบ

แล้วก็ถึงเวลาฟันทงดวงชะตา

เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ

ราศีธนูเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่าน

ราศีธนูเนี่ยเขาบอกว่าดาวเสาเนี่ยย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีธนู

มดดำดาวเสามาทับคนเกิดราศีธนูนะต้องดูอย่างนี้นะราศีธนูมีเทพประจำราศีเนี่ย
คือดาวพฤหัสบดีคือดาวบุญ ราศีพิจิกมีดาวเจ้าตัวเนี่ย
คือดาวอังคาร อังคารกับเสาเนี่ยมันไม่ถูกกันเพราะฉะนั้นเมื่อดาวเสาทับคนเกิดพิจิก
เหมือนกับศัตรูมาเจอกันลบกันฆ่าราศีธนูราศีพิจิกจึงเหมือนสนามรบ
เมื่อสองปีขึ้นที่ผ่านมาแต่ราศีธนูเนี่ยพฤหัสบดีท่านเป็นเจ้าเรือน
หมายถึงว่ามหาโจรมาเอ้า นมัสการพระคุณเจ้ายังไงก็ต้องเกรงกัน
แสดงว่าบวกกับลบ มันไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดแต่เพียงแต่ว่าดูท่าที อ๋อ
เรื่องจะร้ายก็ร้ายไม่จริงเรื่องจะดีก็ต้องดูที่ว่า
ราศีธนูจะกลัวไหมเพราะฉะนั้น ธนูอย่ากลัว ดาว เสาร์ทับครานี้แปลว่า เออเออ นะ
ภาระและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ และจงจำเอาไว้ มันจะไม่ได้รับอวยคุณอันใด
แปลว่าสองปีนี้ถ้าทำแล้วฟรีเจ้านายไม่เห็นทำไปเถิด ทำไปก่อน
เพราะเดี๋ยวพอสองปีปุ๊บนะไอ้คนนี้สิมันทำงานช่วยเรา
บริษัทเราเต็มที่ ปุ๊บเขาเลื่อนให้แบบสี่ห้าขั้นเงินเดือนฟุบ
ทุนโอ้โหมันจะแบบแบบรวบยอดเลยแบบจะได้มากกว่า ความรัก
ความรักในสองปีนี้อย่าไปใส่ใจเพราะความรักเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่เหมือนงาน
มันเห็นเห็นจับได้ความรักนี่มันดิ้นได้มันอารมณ์หลากหลาย
ดิ้นได้ยังไง คือหมายถึงว่ามันไปทำตามใจตามอารมณ์เราหรือเขาไม่ได้
เช่นเออเธอไอ้คนนี้คือแฟนเก่าฉันนะ
ฉันแค่นัดกินข้าวเหมือนเป็นเพื่อนกันคนหนึ่ง เออเออ
มันไม่เข้าใจหรอกมันไม่มีทางเข้าใจ ไอ้ธนูพญา
เพราะฉะนั้นความรักจึงให้พักอย่าไปสนใจ เสยซะเสยซะแล้ว เฉยซะ
สุขภาพมันจะเป็นโรคเลื้อรัง
แต่มันจะมีโรคหนึ่งครับที่โรคเรื้อรังคือ โรคที่เกี่ยวข้องกับฟันครับ
เวลาคุณต้องไปทำรากฟันไปกี่ครั้งครับ
เรื่อย หลายครั้ง นี่เหมือนเหมือน

เหมือนเลยสิครับเพราะพฤศพมันถูก

มันกระแทกเข่ากระแทกมีปัญหา

ธนูจะสำริดผลเมื่อมีอะไร

และมี ถูกต้องและต้องมีเป้าหมาย ลูกศร เป้าอ่า
เพราะฉะนั้นแปลว่าเดินทางไกล ไปสร้างพระใหญ่ไปไหว้พญานาคราช
ไปที่หลวงพระบางเวียงจันทร์ไปที่นครพนมไปไกลๆอย่าไปใกล้
เขาบอกให้สร้างพระนาคปกนี่จริงไหมถ้ามี โอกาส จอด ดีมากเลยเพราะว่า
ดาวเสามาทับรักแล้วคนเกิดธนูเป็นเป็นพระ

ต่อไปมังกรราศีมังกร
เป็นปีที่สบายๆ ไม่รวยไม่จนมีกินมีใช้ตนุลาภะดาวเจ้าเรือนประจำตัวเป็นราภะแก่ตัวเอง
ในประมาณปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ปีที่ผ่านสองปีที่ผ่านมาเลย
ไม่ร้ายไม่ดีกลางๆแต่จะมีอย่างหนึ่งคนเกิดราศีมังกรในสองประมาณสองปีครึ่งที่ผ่านมานะ
เบื่อเซ็งแต่กูก็อยู่ได้
หลังจากนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาวราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
นาถึงคาจะมรณาจากโลกไป
สิบขึ้นไปแล้วให้ระวังเรื่องสุขภาพ เขาไม่ดูหรอกเจ็ดสิบกว่า
แต่คุณมีพ่อใช่ไหมมีแม่ใช่ไหมถึงเวลาที่คุณต้องไปดูเขา
โอ้พ่อแม่เราเราไม่ได้สนใจมานานกลับไปดูแลสิครับ
มันคือความหมายอย่างนี้ส่วนตัวคุณเกิดราศีมังกรเองคำนี้ครับ
ตนุวินาศแปลว่า ให้ไปทำที่ตัวเองเคยถนัดเคยเป็นเคยมี
สองมันจะมีคนมาให้โอกาสเออให้ไปทำตัวเองในสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถ
ทุนไม่ต้องกำไรแบ่งกัน แสดงว่าจะได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
โอกาสโอกาสใหม่ในเรื่องเก่าที่ตัวเองมีประสบการณ์
แสดงว่าคุณคุณลองไปคิดกันดูว่าคุณเคยประสบความสำเร็จกับงานอะไร
เมื่อสองปีอาจจะพักผ่อนกันมาพอสมควร ไม่ต้องคิดเลยเพราะเขาจะมาคิดให้เรา
เข้าใจยัง เขาจะมาคิดให้เราเลยว่าเฮ้ย ถ้าจะเอาเขาจะอยู่ในโต๊ะประชุมของคนที่มีอำนาจ
มีกำลังทรัพย์มีโอกาสแต่เบื่อแล้วเขาจะบอกเฮ้ยเอาใครมาทำตรงนี้ดี
เขาจะดึงคุณมา เสริมดวงยังไงกับชาวราศีมังกรเมื่อดวงมันจะดีอยู่แล้ว
อ่อนน้อมถ่อมตนอาสารับใช้ยินดีกระโดดเข้าไปทำทันทีเมื่อใครให้โอกาส นี่ไง
ต่อไปราศีกุม ราศีกุมเนี่ย คนเกิดราศีนี้หัวจะเหมือนมกตะกุม
หัวเถิกหัวล้านหัวเหม่ง ไอ้คนเกิดราศีมังกรหน้าแก่ ทำไมล่ะ
คนเกิดราศีกุมหัวเหม่ง เราที่ผ่านมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาว
ราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างฮะ เออเป็นปีที่เบื่อเซ็ง หมดแรงอ่อนกำลัง
ตกอยู่ในธาตุของความรักนะธาตุรักอะรู้จักไหม มีปัญหาอะไรเรื่องมาก อ่า
พอปีสองพันสิบเอ็ดดวงชะตาค่อยพลิกดีขึ้น
มีเรื่องที่น่าท้าทายตื่นเต้นน่าไปทำน่าไปหยิบหน้าไปจับ
แล้วไปหยิบไปจับแล้วก็ไม่ได้ดีแต่ได้ทำแล้วสนุก
เรื่องความรักไม่ต้องลืมเพราะว่าถ้ามันจบมันจบไปแล้ว
มีรักใหม่ได้ชื่นใจไฉไลกว่าเดิม

คนเกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีกินเด็ก
หนุ่มเนี่ยเขาเกิดราศีกรกฎเป็นราศีกินคนแก่
ดาวการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยคือดาวพระฤหัสบดี
โคจรดีโดดเด่นเป็นสง่าเงินทองไหลมาเทมา
คนเกิดราศีกุมเป็นอย่างนี้นะงานทำชิวเรื่อยนะ

ไม่มีปัญหาเลยเลย มีปัญหาคือ ดี

มันจะมีอาการแบบเป็นคนกวนอารมณ์กวน
คือมันเป็นเฉพาะปีมันจะมีอาการขึ้นหัวร้อน
เช่นคนขับรถปาดปุ๊บก็เอาเลื่อนเขา
คนขับรถแบบบีบแต่ก็เอาไม้ไปตีรถเขา
คือมันจะอารมณ์ขึ้นไง อันนี้ต้อง ระวังมากนะครับคนเกิดราศีกุมเออเออเออเออเออ

ราศีกุมควรจะไหว้พระประจำราศี
คือราหูคือพระปางป่าเลไล
คือวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
และให้แวะเวียนไปที่วัดคู่เป็นพี่น้อง

สองมีพระปางเรลายอีกองค์หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่รัชกาลที่หก

คือที่วัดพระปฐมเจดี
เข้าไปในเจดีหลังพระร่วงโรจนฤทธ
มีพระปางประใดสวยที่สุดองค์หนึ่ง

สุดท้าย ราศีมีน
ราศีมีนที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นยังไงกันบ้างฮะ

แล้วก็ตกกระดายพลอยโจร
บางเรื่องถูกเข้าใจผิด

เป็นจำเลยสังคมเป็นจำเลยรักเป็นจำเลยตน

เป็นปีที่ชาวราศี มีนเนี่ย
ต้องย้ายที่อยู่ย้ายบ้านบางคนย้ายประเทศเลยนะ

ชาวราศีมีนจะมีอะไรดีขึ้นมากับชีวิตบ้างไหม

คือถ้าเกิดชาวราศีมีนคิดว่า
อยากทำ ทำพัง
ชาวราศีมีนไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากทำ
แต่มีคนอื่นมาจิ๊กทำดิดีทำพัง
มันจึงต้องมีหมากชีวิตสามชั้น
คิดว่าอยากทำเกินให้คนนี้ไป

เพราะฉะนั้นคนราศีมีนปลอดภัยที่สุดคือ
คนนั้นที่ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ
แต่เป็นลูกน้องลูกจ้างในองค์กรหน่วยงาน
รอดโดยปริยายเข้าใจยัง

ไม่ดีมากมันจะดีมากเด่นชัด
ก็ต้องหลังวันที่หกตุลาคม

แสดงว่าชาวราศีมีนคุณต้องอดทนไปจนถึงวันที่หกตุลาคม

ในระหว่างก่อนถึงหกตุลาคมต้องระวังในช่วงไหนอีก
มีนาเมษาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แทบทุกราศีต้องระวัง
เพราะดาวเสากับดาวอังคาร โคจรสมาศัพท์ร่วมดาว ร่วมธาตุร่วมราศี
มันเป็นเวลาที่ผมดูนะนะว่าลองดูนะ
อันนี้คือเรื่องที่ต้องจดบันทึกและจาลึกไว้ในมูไนท์
ว่าประมาณเดือนมีนาถึงเมษาเนี่ยมันจะเกิด แก๊สระเบิด
การก่อวินาศกรรมเครื่องบินตกหรืออะไรนะมัน
มันเป็นช่วงเดือนที่มีดาวใหญ่สองดวงเนี่ย
คือเสากับอังคารถึงกันโคจรสัมพันธ์จ้าเอกันบนท้องฟ้านะน่ากลัวสุด

มฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน

ชาวราศีมีนที่ก่อนหน้านี้รวยมากมีเกณฑ์เจ๊ง
อุ้ย แล้วคนที่หมดตัวแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นคนรวยอย่าประมาทคนจนก็ต้องดิ้นลน

เพราะมุตยูแปลว่าไม่คาดคิด

ชาวราศีมีน

ต้องบอกว่าวันนี้ทุกท่านได้รับพรได้ความรู้เต็มอิ่มกันมาก

ได้เช็คดวงก่อนใครที่ไหน

ความรู้ด้วยนะครับและแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทัวร์ไหว้พ
ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณ The Mall Shopping Center ฮะ และทาน Panasonic Alkaline ด้วยนะครับ
นะฮะกับมูไนท์อย่างนี้หรือ เฟซบุ๊กแฟนเพจทางมูไนท์ด้วย
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับเราสามคนได้ใหม่นะครับ
มูตัวพ่อมูตัวแม่มูขั้นเทพนะครับกับมูไนท์

ให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกลับถึงชั้นบาดานต้องมูไนท์